เรื่องราวดีของคนเป็นแม่นะครับในวงการกีฬาเนี่ยมีให้เห็นมากมาย
หนึ่งในนั้นครับนัชวุฒิโชติวัฒน์นะครับ
ก่อนนั้นเด็กคนนี้ครับอายุเพียงแค่ไม่เกินสิบแปดปีนะครับ
ติดทีมชาติยูสิบแปดกำลังคัดเลือกตัวอยู่นะครับ

เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดจากการที่ตัวของเขาเองเป็นโรคมะเร็งนะครับ
แล้วคุณแม่ให้กำลังใจให้ดีมากก่อนจะกลับมาแข่งขันฟุตบอลได้

ถ้าจะพูดมันก็เหมือนคนเป็นแม่ก็หัวใจสลายเนอ
ความหวังทุกอย่างมันอยู่ที่เขา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข่าวร้ายมาเยือนครอบครัวชูติวัฒน์
หลังทราบข่าวว่าเต้ยนัทวุฒิชูติวัฒน์ลูกชายของครอบครัว
ป่วยเป็นมะเร็งข้างปอดในระยะที่สาม
เส้นทางการเล่นฟุตบอลของเต้ยต้องหยุดชะงัก
ทั้งที่เวลานั้นเขากำลังทำผลงานได้ดีในระดับเยาวชน
และกำลังมีอนาคตที่สดใส

เขาก็ร้องไห้ครับว่าแบบทำไมต้องเป็นลูกเราอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้ทำไมต้องเป็นเราอะไรอย่างนี้
แล้วพอสักพักพอช่วงหลังพอรู้พอผมรู้แล้วอันนี้มันก็แบบว่า
เพราะผมก็ท้อทำไมต้องเป็นผมแล้วมันก็มันกำลังดีอะไรอย่างนี้ดีขึ้นมาเรื่อยอย่างนี้ครับ
มันเป็นช่วงที่ทรมานที่สุดสำหรับคนเป็นแม่
แม่ทำไมจะต้องเป็นเต้ย เต้ยถามแม่ได้ไหม ว่า เต้ยจะกลับไปเล่นบอลได้อีกไหม
เขาถามเราประโยคนี้ อึ้งไปพักหนึ่งก็ตอบลูกไปว่า
มีวิธีเดียวที่เต้ยจะกลับไปเล่นบอลได้อีก พ่อแม่เต้ย แล้วก็หมอจะต้องจับมือกัน
ไม่ว่าจะวิธีไหนก็ช่างให้ทำอะไรเต้ยก็ต้องทำตาม
ครับแม่เต้ยอยากกลับไปเล่นบอลอีก เต้ยจะสู้ เขาก็พูดอย่างนี้ค่ะ
โชคชะตาไม่โปรยิ้มให้คุณแม่ของเต้ยจึงพยายามทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้ลูกชายหายจากอาการป่วยเพื่อตามความฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
ขณะที่สภาพคล่องทางการเงินก็เป็นปัญหาสำหรับครอบครัว
แต่เพราะความรักแท้จากคุณแม่ไพรวันชูติวัฒน์
ไม่เคยยอมแพ้มอบกำลังใจให้กับเต้ยเสมอ
เพราะเธอคือกำลังใจที่สำคัญที่สุด
ที่ทำให้เขาหายจากอาการป่วยจากโรคมะเร็งในที่สุด
ก็รู้สึกท้อว่าทำไมต้องเป็นเราอะไร

ไม่ได้กลัวว่าผมจะอยู่ในโลกนี้ต่อได้ไหม

เพราะมันเป็นสิ่งที่ผมรักแล้วแบบว่า
มันเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้พ่อแม่ผมสบายอะไรอย่างนี้ครับ

มันเลยผ่านจุดที่แบบแย่ที่สุดมาได้
ในช่วงนั้นก็ยังมีอะไรหลายอย่าง
ท้อนะแม่เต้ยตามเพื่อนไม่ทันเลย
เพื่อนเก่งไปกว่าเต้ยหมดแล้วแม่

เต้ยสู้ไหมสู้แม่
เต้ยจะทำให้ได้เต้ยจะตามฝันเต้ยให้ได้
เตยรักแม่ เตยก็จะสู้
ก็บอกโอเคลูกเต้ยสู้แม่ก็สู้

เราน่าจะมีกับสิ่งที่เราเชื่อ
วันนี้นัทธวุฒิชุติวัฒน์หายขาดจากโรคมะเร็ง

ล่าสุดเขามีรายชื่อเป็นผู้เล่นทีมชาติไทย
ที่จะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศพม่า

และผู้เป็นแม่ที่เป็นกำลังใจสำคัญมาโดยตลอด
อันดับแรกเลยเราต้องเข้มแข็ง
กว่าเขาอยากให้เขาเห็นน้ำตา
เราต้องหาวิธีทำยังไงก็ได้

หาหาให้ได้ว่าเขาชอบอะไร
ถ้าเขาชอบแล้วเขาก็จะฟันฝ่าอุปสรรคตรงนั้นไปให้ได้
เขาก็อยากกลับไปให้ได้เหมือนกัน

ไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นแม่
ไม่ว่าจะเป็นตัวน้องคนป่วย

แต่สิ่งสำคัญที่สุดความเชื่อ

แต่ความรักแท้และความเชื่อที่คุณแม่ไพรวันมอบให้กับเต้ยนัทวุฒิ

นับเป็นความสุขที่เกิดขึ้นหลังผ่านพายุแห่งความโหดร้าย
ที่จะนำพาความสุขครั้งใหม่กลับมายังแม่ลูกคู่นี้
เพราะความรักระหว่างแม่และลูกนั้นบริสุทธิ์เสมอ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน